ว่าเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยอย่างที่ท่านทราบนะครับก็คือเจ้าหน้าที่หลายหน่วย

ก็ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้ามนุษย์
เพราะว่าไปเอาเด็กสาวจากพม่าจากหลายพื้นที่

ค้าบริการทางเพศนะครับ
แล้วก็จับกลุ่มได้แล้วนะครับรวมทั้งยังไปเจอผู้หญิงอีก

ใช่ค่ะอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็เป็นสิบคนเลยนะคะ
แล้วก็จับกลุ่มปากบที่เป็นคนเชียร์แขก
ใช่วันนี้ก็ส่งฟ้องศาลไปแล้ว
แต่ว่าในส่วนของท้องที่ที่รับผิดชอบคดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีคำสั่งย้ายด้วยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมการปกครอง
ย่านพระรามเก้าแล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ

พบหญิงสาว๑๑๓คน
แบ่งเป็นชาวพม่าเก้าสิบสองคนลาวสิบสี่คนไทยสี่คนจีนสองคน
และยังไม่ยืนยันสัญชาติอีกหนึ่งคน
มีพฤติกรรมเข้าข่ายการค้าประเวณี
ล่าสุดวันนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เปิดเผยว่าได้มีคำสั่งให้ตำรวจสนวังทองหลางห้านาย
ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุ
ย้ายไปช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน

เนื่องจากว่าจะต้องถูกสอบสวนในเรื่องนี้นะฮะ

สำหรับทั้งห้านายที่ถูกย้ายนะครับ

พันธุ์ตำรวจโทนเรนเครื่องสนุก
รองภูมิกับการฝ่ายสืบสวนนะครับ
พันตำรวจโทพิชัยทูลธรรมรองผู้
กับการฝ่ายปราบรามพันตำรวจโทเดชาวัฒน์ ชันกสิกรรมเป็นสารวัตรปราบราม แล้วก็พันตำรวจโทปรัชญาบุญยืน สารวัตรฝ่ายสืบสวน ค่ะนี่คือห้าเสือ ที่โดนเด้งไปนะคะเนี่ยค่ะ ครับ
นายบุญทรัพย์อมรรัตนาสิรินะคะประกบเป็นคนเชียร์แขก
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาค้ามนุษย์

ก็สอบปากคำทั้งหมดนี้นะคะรวมแล้วเจ็ดคน
เพื่อหาความเชื่อมโยงไปถึงคนที่ร่วมขบวนการคนอื่น

เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดไม่ให้ถูกตรวจสอบ

การค้ามนุษย์ข้ามชาติระหว่างไทยพม่ามาเลเซียหรือเปล่า
แล้วก็ระบุท้ายคำร้องคัดค้านการประกันตัว
ญาติของปั๊กกบเนี่ยยื่นคำร้องขอประกันตัวนะคะ
ขอปล่อยตัวชั่วคราวมีหลักทรัพย์มาเป็นเงินสดห้าแสนบาท
แต่สารท่านพิเคราะห์แล้วบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยถูกแจ้งดำเนินคดีหลายข้อหาเลยค่ะ
แล้วก็คดีมีอัตราโทษจำคุกสูง
มีการกระทำเป็นลักษณะขององค์กรอาชญากรรมต่อผู้เสียหายที่เป็นเด็กมันเป็นเรื่องร้ายแรง
พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
ถ้าปล่อยชั่วคราวหรือว่าได้รับการประกันตัวออกไปศาลท่านมองว่ากลัวว่าจะหลบหนี
แล้วก็อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานศาลท่านจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็เลยนำตัวป๋ากบเนี่ยค่ะไปควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปนะคะ
โดยนอกจากหมายจับของศาลอาญาแล้วนะครับผู้ต้องหาก็ยังมีหมายจับในคดีต่างๆอยู่รวมสิบข้อหาด้วยกันนะครับ
ความผิดตามพระราชบัญญัติการค้ามนุษย์ซึ่งเป็นคดีล่าสุดที่เกิดขึ้น
มีเรื่องของพรบคนเข้าเมืองพรบป้องกันและปราบรามการค้าประเวณีแล้วก็ความผิดทางอาญา

กรณีนี้เนี่ยก็มีไฮไลท์สำคัญที่เล่าไปก็คือเด้งห้าเสือสอนอวังทองหลาง
ปากบไม่ได้รับการประกันตัวแล้วก็ไปฝากขัง
และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยมีโพยสวยออกมา
มีรายชื่อเจ้าหน้าที่ออกมาเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นในโลกโซเชียลบ้างแล้ว
ประเด็นนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงและเราจะไม่ได้เล่ากันแค่สองคนเดี๋ยวรอครู่เดียว
คุณชูวิทย์จะมาร่วมตีแสกหน้ากับเราสองคนด้วยนะคะ
มาดูกันหน่อยว่าเรื่องของสวยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเมื่อวานเราเล่าไปว่าเจอเอกสารเป็นลังเลยอะคุณภาคภูมิ
จากการบุกเข้าไปตรวจค้นเมื่อวานนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเจอทั้งหญิงที่ค้าประเวณี
เจอทั้งตัวปากบแล้วก็จับกลุ่มตัวไปแล้วก็เจอทั้งคนที่ร่วมเชียร์แขกเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปเจอสวยเป็นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่คนไหน
มีรายชื่อหน่วยงานหมดเลยมีตัวเลขจำนวนเงินจำนวนเวลา
โอ้โหคุณภาคภูมิมันมีครบอะ
มันก็เหมือนกับหลายที่ที่เคยถูกตรวจค้นจับกลุ่มก่อนหน้านี้
แล้วก็มีบัญชีการจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
เพื่อให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยที่เป็นธุรกิจผิดกฎหมาย

เนี่ยก็คือมีอยู่ในมือเราสองคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าแต่ละตัว
แต่ละตัวเลขแต่ละตัวอักษรตัวย่อมันมีความหมายอะไรยังไงเดี๋ยวรอคุณชูวิทย์ครู่เดียว
แล้วไปเจอหลักฐานกฎระเบียบของอาบอบนวดแห่งนี้กฎระเบียบเนี่ยกำหนดไว้แบบนี้คุณผู้ชมคะ
วันต้องรับแขกให้ได้มากกว่าสามคนถึงจะกลับบ้านได้
ในหนึ่งเดือนต้องทำงานต่อเนื่องสิบสองวันถ้าไม่ทำตามนี้จะตัดเงินหรือไม่ก็ไล่ออกนะคะ
ลักษณะกฎระเบียบแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการบังคับให้ค้ามนุษย์ค่ะ
จากการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้เจอหลักฐานอย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะ
ว่าเป็นบัญชีสวยการจ่ายค่าคุ้มครองหรือสวย
มีการโอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่รัฐหลายตำแหน่งเลยนะคะ
ซึ่งก็มีตำแหน่งของตำรวจในพื้นที่สน.วังทองหลางด้วยคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นหน้าจอเดี๋ยวจะมาไล่เรียงรายละเอียดให้ฟัง
มีตั้งแต่ระดับผู้กำกับการไปจนถึงสารวัตร
บอกเลยว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ มียศมีตำแหน่งโอ้โหชัดเจนค่ะ ครับ
มีใบเสร็จด้วยนะคะที่ระบุตำแหน่งผู้กำกับการสอนอวังทองหลาง
เข้าใช้บริการครั้งล่าสุดคือ หก มกราคมที่ผ่านมานี่เอง ครับ
หลักฐานทั้งหมดนี้คุณผู้ชมก็จะนำไปสู่การออกคำสั่ง
ให้ย้ายนายตำรวจทั้งห้านายอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
อย่างที่บอกอีกหนึ่งประเด็นก็คือปิดนะคะ
อาบอบนวดแห่งนี้ก็ต้องปิดนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมดูแลในพื้นที่ด้วย
จนกว่าจะเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดเสร็จสิ้นนะคะ
หลังจากห้าปีพื้นที่ที่ตั้งสถานบริการนี้
ก็ไม่สามารถเปิดบริการในรูปแบบเดิมได้อีก
ตามข่าวก็เลยบอกว่าเหมือนกับปิดถาวรนะคะ
ไปก่อนห้าปีเพื่อหาพยานหลักฐานอะไรต่าง
หลังห้าปีเปิดสถานบริการแบบเดิมไม่ได้แล้ว

อย่างอื่นแล้วสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ตรวจสอบทรัพย์สินต่างเพื่ออายัดทรัพย์สิน
ตกเป็นของแผ่นดินตามข้อหาการค้ามนุษย์ต่อไป
และประเด็นที่สำคัญมากก็คือใครเป็นเจ้าของอะ
สาวไปถึงไหมอะเดี๋ยวรอคุณชูวิทย์ครู่เดียว
คุณผู้ชมอย่าไปไหนเลยนะรอแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณชูวิทย์มาขยี้เลยนะฮะ
แต่ว่าในพื้นที่ย่านพระรามเก้าและถนนรัชดา
ผมเชื่อว่าทุกคนขับรถผ่านจะเห็นฟงเห็นไฟเห็นป้าย
โฆษณาอะไรเยอะแยะไปหมดไอ้คำว่าอาบอบนวดเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวมาก็หลายที่
เราตรวจสอบมานะครับดูว่าในย่านพระรามเก้า
ย่านรัชดาเนี่ยของพื้นที่อยู่สองสอนอ
สอนอห้วยขวางกับสนวังทองหลางเนี่ย
มีสถานบริการอาบอบนวดกี่แห่งอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวลองตรวจสอบดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มจากพื้นที่รัชดาเนี่ยนะครับก็จะมีทั้ง
คดีค้าประเวณีไปเมื่อวานนี้อันนี้อยู่ในพื้นที่วังทองหลางนะครับ
เมรีอาบอบนวดโอเปร่าอาบอบนวดแล้วก็โคลอนเซ
รวมแล้วเฉพาะในพื้นที่ระแวกนี้แถบนี้
มีสถานบริการอาบอบนวดอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบหกแห่งด้วยกัน
แห่งนี้ถือว่าคือไม่น้อยนะฮะ
ขับรถไปยังไงขับรถไปยังไงก็เจอนะคุณเขียนมาสอน
มันไม่ใช่มีแค่เมื่อวานที่เดียวนะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมันก็เลยทำให้จะต้องมีการพูดคุยกันว่า
ตกลงสถานบริการอาบอบนวด
ซึ่งเรียกกันว่าเป็นธุรกิจสีเทา
คำว่าธุรกิจสีเทาก็คือ

มันควรจะคงอยู่ต่อไปไหม

กระบวนการจัดการของเขา
ดูแลทำธุรกิจของเขาเนี่ย
แล้วมีสวยบัญชีอะไรออกมาเยอะแยะขนาดนี้
เนี่ยเออมันทำแบบไหนอะไรยังไงเพื่ออะไร
ค่ะ เรื่องของอาบอบนวดเนี่ยนะคะ
ก็ต้องคุณชูวิทย์ล่ะค่ะน่าจะอธิบายได้ชัดเจน
เข้าใจเมื่อวานนี้ที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไป

บอกผมสร้างมาเองกับมือรู้ทุกซอกทุกมุม
แล้ววันนี้ก็ต้องให้คุณชูวิทย์มาอีกรอบหนึ่งนะคะ

ผมไม่อยากจะเล่าเรื่องอะไรที่มันรุนแรงเลย

เมื่อวานนี้เขาก็ทางดีเอสไอเขาไม่ได้ห้ามให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปส่วน

เพราะที่นี่เนี่ยนะหลับตานะฮะ
แล้วให้ผมดมแต่กลิ่นผมยังรู้เลยผมอยู่ตรงไหน
เพราะเรื่องที่คุณภาคภูมิเล่าเนี่ย

สถานบริการอาบอบนวดเนี่ยมันสีเทา

ไอ้ที่ที่เมื่อกี้บอกว่ารับรองใครร้อยเปอร์เซ็นต์รับรองเท่าไหร่
นี่มันแค่รับรองมันยังไม่ใช่สวยเต็มรูปแบบ

ถ้าไม่ใช่สีเทาคุณจะจ่ายทำไมถูกไหมล่ะครับ
ถ้าคุณเป็นธุรกิจที่สุจริตถูกต้อง
แล้วทำไมคุณต้องรับรองทำไมคุณต้องจ่าย
ไม่ต้องแต่นี่ เนื่องจากเป็นธุรกิจอาบอบนวด ครับ
กฎหมายเขาก็กำหนดไว้แล้วไม่ให้ค้าประเวณี
แต่ผมมันโจรกลับใจคุณมิ้วครับ
เป็นชวนกลับใจบางคนบอกแม้ชูวิทย์เคยทำมาแล้วนี่

เพราะฉะนั้นเรื่องอาบอบนวดเนี่ยถามผมเถอะครับ
กระบวนการสวยเขาจ่ายเป็นขั้นเป็นตอน
ถามว่าตำรวจไม่เที่ยวเหรอครับ
ตำรวจเที่ยวไม่ได้หรือยังไงอาบอบนวด
เที่ยวได้แต่ทำไมวิคโตเรียมันต้องเป็นตำรวจ
สนวังทองหลางเที่ยวเท่านั้น
พื้นที่อื่นสอนออื่นเที่ยวได้ ไหมอะคุณ ชูวิทย์ นั่น น่ะสิครับ และ

ถ้าลดเปอร์เซ็นต์ให้ตำรวจทำไมลดเฉพาะตำรวจ

เอกสารเรื่องสวยที่อยู่ในมือเรา
แล้วก็ในโลกโซเชียลเขาก็เห็นกันเยอะแล้วนะคุณชูวิทย์

ผมจะบอกให้คืออันนี้คือเรียกว่านี่ผมออกแบบไว้เอง

แบบไว้เองนี่คือออกแบบตั้งแต่ตอนที่คุณชูวิทย์ทำกิจการใช่ไหม
สมัยนู้นเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน

ก็ยังใช้อยู่ฮะเพราะไอ้ใบ นี่เป็นใบสำคัญครับ
ใบลงเวลาสมมุติว่าเรียกพนักงาน

ในใบนี้เขาบันทึกไว้เวลาที่บันทึกคือ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ก็คือทุ่มห้าสิบ

ตอกเวลาเวลาสามทุ่มหกนาที
ก็สังเกตได้ว่าจะไม่เกินสองชั่วโมงแล้วครับ

ขึ้นเบอร์อะไรขึ้นห้องหมายเลขอะไร
และที่สำคัญแคชเชียร์เป็นใคร

แล้วนี่เขาเขียนว่าผู้กำกับวังทองหลางคุณชูวิท

เขาก็บอกว่ารับรองให้ผู้กำกับเนี่ย
แต่ก็ไม่รู้ผู้กำกับชื่ออะไร
เขาเขียนว่าผู้กำกับวังทองหลาง
วังทองหลางเนี่ยนะคุณมิวทราบไหมครับ

มันก็จะขึ้นไปจากระดับท้องถิ่นท้องที่
ก็คือท้องที่วังทองหลางขึ้นไปกองกับการสี่
ขึ้นไปเรื่อยจนถึงบชน
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะคุณชูวิทย์พูดแล้วอย่างนี้
มันมันมันเป็นเรื่องใหม่ไหม

ก่อนหน้าที่จะมีเรื่องที่วิคโตเรียเนี่ย

จำได้ไหมเรื่องโกลักษณ์เนี่ยไอ้นั่นสวยเลยนะ
ใจตมตรวจคนเข้าเมืองเท่านี้
ผมถามว่าทำไมจ่ายตมเรื่องอะไรคุณมิ้ว

ถ้าไทยเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายต่อมอถูกไหมครับ

เพราะว่าต้องมาตรวจตาต้องมาดูอาบอบนวดเนี่ย
ล้วนแต่ว่าค้าประเวณีเท่านั้น
ไอ้ผมพูดเนี่ยก็บอกแล้วไงบางคนก็บอกว่า
ชูวิทย์นี่คุณพูดเนี่ยคุณเคยทำมา

คุณชุวิตหน้าจอตอนนี้ค่ะรับรองรอบละห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาท
บายหน่อยได้ ไหมคะ คืออย่างนี้ครับคุณมิวครับคุณมิวขึ้นอยู่กับตำแหน่ง
ถ้าตำแหน่งน้อยเช่นตำแหน่งรองสวปอันนี้รับรองไปก็แค่นี้เอง
ไม่ต้องเยอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ที่คุณมิวเห็นในใบนี้ที่เขาเขียนว่าผู้กำกับ
ผู้กำกับนี่ก็ต้องดูแลร้อยเปอร์เซ็นต์

ทีนี้พอไปคุยเรื่องอาบอบนวดคุณภาคภูมิ
อาบอบนวดเนี่ยมันมีสองส่วนด้วยกันคือส่วนหนึ่งคือค่าห้อง

ผมบอกเพราะคุณคุณไม่รู้คุณเข้าวัดอย่างเดียวคุณ
ใช่ผมก็เคยแต่ฟังเข้ามา นะครับ
บาทมันจะแบ่งออกมาเป็นค่าตัว

แล้วก็ให้เป็นค่าห้องคือให้เจ้าของแปดร้อยบาท
นี่คือการที่มีคนไปใช้บริการหนึ่งครั้ง

ถูกต้องครับทีนี้ถ้าเกิดรับรอง
ก็แสดงว่าเขาไม่ต้องจ่ายอะไรเลย

อย่างถ้าใบเสร็จที่เขาเจอเป็นหลักฐานเมื่อวาน
แล้วลงชื่อว่ารับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ภูมิกับวังทองหลาง

ทั้งค่าห้องและค่าตัว

หรือเอานะช่วยกันหน่อยนะ

แล้วลงวันที่เนี่ยหกมกราคมสองพันสิบ

ก็เพิ่งหยกอะเมื่อสี่ห้าวันก่อนนี่เอง
ก่อนเจ้าหน้าที่ไปบุกค้นตรวจจับไม่กี่วัน เองค่ะ คุณชูวิทย์ก็ใช่ สิครับ
แล้วก็มีทางกรมการปกครองมีทหาร
แต่ผมไม่เคยเห็นศรีกากีเลยเมื่อวานนี้ไม่มีตำรวจเลย

ย้ายไปห้าคน น่าสงสาร

บัญชีจ่ายสวยที่นาตาลีออกมามันก็เงียบไปแล้วนะ
นั่นน่ะสิครับไอ้บัญชีจ่ายสวยเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เขามีการทำบัญชีไว้เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าทุกเดือนเขาจะต้องเอาไปจ่าย
วิธีการไปจ่ายเนี่ยเขาก็จะใส่ซอง
บางทีเนี่ยใส่เป็นร้อยซองเลยนะคุณมิ้วฟังแล้วจะ ตกใจ ค่ะ
ไล่มาเลยครับตั้งแต่ร้อยตีร้อยโทร้อยเอกพันตีพันโทพันเอก
จ่ายกันไปทั่วไปหมดนะฮะห้าร้อยพันสองพันสามพัน
ทีนี้มันเยอะเพราะอะไรตอนนี้เพราะเขาแบ่งกองนะครับ
ได้แก่อะไรครับเมื่อกี้มีตมมีมีกองกำกับ
แล้วไล่ไปถึงบชน แล้วยังผ่านไปถึงกองปราบ
พาไปถึงหนึ่งเก้าหนึ่ง พาไปถึงเยาวชนและสตรี ค่ะ

คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอาบอบนวดเนี่ยโอ้โหเป็น
สิบฮะ ครับ อืมแล้วก็ค่ะในสวยเนี่ยค่ะก็จะเห็นตำแหน่งอะไรชัดเจนเหมือนกันนะ
คุณชูวิทย์ว่ามีตำแหน่งอะไรยังไง บ้าง คุณ คุณ
คุณมิ้วเห็นไหมว่าตำแหน่งเนี่ยมันเป็นไปตามการรับรองหรือสวย
หมายความว่าถ้าตำแหน่งสูงเขาก็จ่ายมากขึ้น

ตำแหน่งเล็กเมื่อกี้เนี่ยรองสวปเนี่ยดูเลยครับใจ
รับรองห้าร้อยบาท ลองสืบ
ทีนี้ตำแหน่งมันผูกกันยังไงครับ
ก็อย่างสวปมีหน้าที่จะต้องไปดูต้องไปตรวจตรา
มีหน้าที่ในการจับกลุ่มโดยตรงธุรการ
มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องใบอนุญาตการขออนุญาตนะฮะ
สืบโอ้โหอันนี้เป็นท่าทางจะไปสืบสวนอะไรเนี่ยเขาก็ต้องดูแลนะ
แต่ที่ไม่เกี่ยวข้องเลยคือจราจร
คุณจะไม่เห็นเลยว่าไม่มีตำแหน่งจราจรมา

ส่วนตำแหน่งของพนักงานเนี่ยที่เขียน ว่า ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรหัสที่ผมเคยตั้งไว้
คืออย่างนี้ครับคุณใส่เสื้อไซส์อะไร

อาจจะตั้งไว้ หกพัน พนักงานอาจจะได้ สี่พัน
ล้านจะได้สองพันเห็นไหมครับ
เวลาแขกเขามาเลือกพนักงานอู๋คนนี้
ท่าทางดีตรงนี้สวยตรงนี้อะไร

ทีนี้ปัญหาของผมเนี่ยที่ผมอยากจะถามคุณภาคภูมิกับคุณมิ้ว
ตำรวจเขาตั้งข้อหาอะไรเยอะไหมเยอะมากเลยนะ
มีค้ามนุษย์ ค้าประเวณี

สมคบกันตั้งแต่สองสามคนขึ้นไป

รับ นวงเหนียวกักขังนะฮะ
แสวงหาผลประโยชน์ในทางค้าประเวณี อืม
ข้อหาเยอะนะแต่จับ
คุณมิวคุณภาคภูมิมันตลกไหมจับได้คนเดียวเองไอ้กบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ในเอกสารที่เป็นสวย นะ
คุณชูวิทย์เชียร์แขกก็มีชื่ออื่นเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิครับ คุณนิวไม่สงสัยเลยว่าไม่ได้มีแค่กบคนเดียว

กบมันพาไปถึงขนาดมาเลเซียร้านเจสซิก้า
พาไปล่องถึงหาดใหญ่แล้วกลับมาทำงานในที่วิคโตเรีย
ทำคนเดียวไม่ได้เรื่องของเรื่องคือ
ที่นาตาลีเนี่ยมันมีโกลักษณ์
เราก็สงสัยแล้วครับที่วิคโตเรียมีโกอะไร อืม
ไม่รู้ใช่ไหมไม่มีใช่ไหมเพราะได้เด็กกบคนเดียว
กระบวนการทำอย่างนี้มันเป็นองค์กรเป็นเครือข่าย
จับเท่าไหร่ก็จับไม่หมดหรอกคุณภาคภูมิ
ผมบอกว่าย้ายห้าเสือสอนอไปเดี๋ยวก็ย้ายได้ย้ายอยู่เรื่อย
การจับเพราะกระบวนการนี้มันมียืนและมีชี้ อืม
คุณมิ้วจะเห็นได้ว่ารายชื่อทั้งหมดเนี่ยเป็นการจ่ายเพราะการสมยอมกัน

จริงเนี่ยเมื่อวานนี้ผมไม่อยากจะไปพูดเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยเป็นองค์คุริมาร
คือเขาไปจับเซฟ ถ้าแต่ผมเป็นผมนะ ครับ
ผมบอกให้ไปดูคอมพิวเตอร์ดูที่โปรแกรม
เพราะเขาบันทึกกันไว้ในโปรแกรมมันเป็นการบริหารสมัยใหม่แล้ว
ไม่ได้ไปเป็นเอกสารเก็บใส่เซฟอะไรไปแล้วใช่ไหม

ก็ชื่อย่อกอไก่ อะผมบอกให้
ชื่อย่อกอไก่เขาโด่งดังจะตายเงินเขาเยอะ

เขาบอกว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ
ไปถึงเมียนมาร์เอาเมียนมาร์มาไปถึงมาเลเซีย
อย่างนี้นี่มันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว
การจับกลุ่มเนี่ยมันจะต้องขยายผลครับ

จะขยายไปถึงกไก่เจ้าของไหม
ก็แล้วแต่สิครับเพราะว่าจะจับไปไล่จับเป็นเป็นหนูจับ

ถ้าอยากจะปราบอยากจะโชว์ให้สหรัฐอเมริกา
กระบวนการค้ามนุษย์ไม่เกิดในประเทศไทย
เมื่อกี้คุณภาคภูมิถามผมบอกว่า
เอ๊ะไอ้แบบนี้มันจะปล่อยไว้ไหม

ไอ้นั่นก็พูดไปเราเปรียบเทียบให้เห็น

แล้วไปชี้ให้ใครลุกชี้ให้ใครไปทำงาน
มีไหมมีครับมันยืนข้างถนนมันไม่ได้เป็นรูปแบบที่เป็นการบริหารจัดการสมัยใหม่แบบนี้
ไม่ได้มีห้องเป็นร้อยห้องสองร้อยห้องสามร้อยห้อง
ไม่ได้จัดอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้
คุณชูวิทย์ถ้าอย่างนี้ไอ้หลักฐานที่เห็นเนี่ยอย่างที่เขาเจอเมื่อวานเนี่ย
อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานด้านการค้าประเวณีได้ไหม
หลักฐานตัวนี้ อย่างนี้อย่างอย่างที่เราเห็นในจอภาพเนี่ยหน้าจออย่างเงี้ย
อันนี้คือรายละเอียดแต่ละช่องแต่ละช่องมันหมายความว่ายังไง
คือเมื่อวานนี้นะฮะแต่ละช่องไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ก็เป็นการจ่ายเงินนะฮะเป็นการจ่าย
อย่างช่องแรกคือวันที่ใช่ไหม

วันที่ อืม อันนี้เป็นวันที่ที่ใช้บริการ นะฮะเมื่อวันที่หนึ่งเดือนตุลานะฮะ อ่า
เขาเขียนว่ารับรองผู้กำกับวังทองหลัง
อันนี้แค่อาหารและเครื่องดื่มสองร้อยห้าสิบบาท ครับ
ถ้าคุณไปถามผู้กำกับผู้กำกับผมมาดื่มกาแฟ
ผมมาตรวจสถานที่ผมดื่มกาแฟ

ผู้การนครบาลสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ หกพัน บาท ค่ะ

อันนี้คืออันนี้ ส่วนอันนี้คุณมิ้วคุณมิ้วเห็นไหมครับว่ามันเป็นช่วง

มาตั้งแต่สองทุ่มสิบนะสองทุ่มยี่สิบไล่กันมานะฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยมาห้าคนแสดงว่ามาห้าคนแน่นอน
บางคนขึ้นรอบบางคนขึ้นสองรอบ รอบคืออะไร?
รอบก็คือเวลาที่บันทึกไว้ในใบนี้ที่เข้ามาตอนหนึ่งทุ่มออกตอนสามทุ่มก็คือสองชั่วโมง

ไหมครับ ใช่ครับ ใบนี้แหละครับเหมือนใบ นี้ใช่ไหม ใบ
คือ พูดง่ายว่ารอบนึงเนี่ยเขากำหนดให้สองชั่วโมงคือรอบ
รอบหนึ่งคือการทำงานหนึ่งครั้งของพนักงาน
ขึ้นไปก็ไปอาบน้ำลงไปแช่ตัวด้วยกันลงไปแก้ผ้าถอดเสื้อผ้าลงในอ่าง
อ่างนี้เขามีอ่างสุกี้ด้วยนะเผื่อจะไม่รู้

เอาอันนี้ เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ให้เสร็จก่อน
อันนี้ก็เป็นการใช้บริการ

แล้วตามเอกสารเนี่ยค่ะมันจะถือว่าตำรวจมีความผิดไหมคะ

ก็เรื่องนี้เนี่ยนะฮะพอผลมันก็คือมันมีแต่สอนอวังทองหลาง
มันมีผลได้เสียกันถูกไหมครับถ้าคุณจะบอกว่าจะบริการตำรวจทั่วไป
ทำไมไม่มีสอนออื่นทำไมไม่มีทองหล่อทำไมไม่มีคลองตัน
ทำไมไม่มีประเวททำไมมีแต่วังทองหลาง
ก็เพราะว่าพื้นที่ของวิคโตเรียเนี่ยมันตั้งอยู่ในสอนอวังทองหลาง
แล้วถามว่ากองกำกับการอื่นมีไหมห้า สาม สอง หนึ่งมีไหมไม่มี
ทำไมมีแต่สี่ก็เพราะวังทองหลังมันขึ้นอยู่กับกองกำกับการสี่
เห็นไหมฮะมันมีผลเสียแล้วถามว่าทำไมคุณภาคภูมิ
ไม่มีอย่างที่ผมบอกตำแหน่งจราจรมาบ้างล่ะเออทำไมไม่มี
ถ้ามันมีหลากหลายก็อาจจะคาดได้ว่าเออมาเที่ยวปกติ
ก็เป็นคนมาเที่ยวมาใช้บริการปกติ ตำรวจปกติมาเที่ยวทำไมอะ
ตำรวจเที่ยวไม่ได้เหรอ วังทองหลาง แต่นี่มันมีเฉพาะสอนอนี้เท่านั้น
ก็นั่นแหละสิครับถ้าคุณไปสอนอที่มันขึ้นอยู่กับ
ห้วยขวางเช่น รัชดาคุณก็จะพบแต่การรับรองของสนห้วยขวางครับ
ทำไมไม่มีสอนออื่นก็นี่คือผลของการได้เสียกัน
ระหว่างสถานที่กับเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมอย่างยกตัวอย่างนะฮะ
อันนี้มีรอบแล้วอันนี้คือรหัสพนักงานใช่ไหม
ต้องครับเป็นรหัสพนักงานนะในนี้เขียนว่าวี
อานี่เขาไปตั้งเสพเอามึงเพราะอยากจะให้ราคา
คนเชียร์แขก คนเชียร์แขกเขาได้อะไรคะ ไม่มีอะไรข้างหน้าเลย คนเชียร์แขกนี่ก็ได้ไป
นั่นคือเหตุผลที่เขากำหนดไว้ว่าวันหนึ่งต้องทำสามรอบ
เห็นไหมเพราะถ้าสามรอบผมคูณให้คุณนะ
รอบนะสิบคนได้เท่าไหร่สามสิบรอบถูกไหมครับ
ผมทำสามสิบรอบผมได้เงินค่าเชียร์เนี่ยสองร้อยบาท
ผมได้เท่าไหร่แล้วหกพันแล้ว
ต่อวันต่อวันแล้วเชียร์แขกคือในกบเนี่ยผมได้หกพันแล้วนะฮะ
และถ้าเกิดไปใช้บริการเด็กต่ำกว่าสิบแปด
คนนี้ยังเด็กอยู่เลยนะคนนี้ยังไม่มา
เคยทำงานเพิ่งมาจาก มันดาเลใหม่

แต่ยุคนี้เขามีเพราะว่าคนไทยไม่ทำแล้ว

เมื่อเลือกไปเนี่ยเชียร์แขกมีส่วนได้
ก็คือให้เลือกคนนี้เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์ได้คอมมิชชั่น
ทีนี้การรับรองเนี่ยผมถามว่ารับรอง

ทำไมรับรองเฉพาะวังทองหลาง

ทีนี้ลองดูต่อไปในใบนี้นะครับคุณคุณภาคภูมิครับ
ผมรับประกันเลยว่าไอ้เนี่ยขึ้นอยู่กับเอ่อ

ก็พบว่ามีการรับรองสรรพากรเขตพื้นที่สิบด้วย
เป็นยอดเงินหกพันเจ็ดสิบบาทเห็นไหมครับ

คุณชูวิทย์แล้วพอเขามีเอกสารหลักฐานมาขนาดนี้แบบนี้แล้ว
แล้วยังไงต่อคะรายชื่อที่อยู่ในนี้

คือเขาก็ต้องชี้แจงเขาก็ตั้งกรรมการสอบวินัย
ก็พูดบลาแบบนี้ไปเรื่อย

คุณย้ายห้าเสือสอนอก็ไปย้ายเขาทำไม
ผู้ที่ใช้บริการนี้เขาก็ต้องปฏิเสธวุ่นวายไปหมด

นี่มันตั้งแต่สมัยไหนผมไม่ได้ไป
แต่ในยุคของผมนั้นผมจับมือเซ็นเลย
ผมจับ มือเซ็นเลยใครมาใช้บริการช่วยเซ็นด้วยเหรอ

ก็หมายความว่าเขาจะมีลายเซ็นอยู่ที่บิน

แต่ตั้งแต่ยุคผมเป็นต้นมาเนี่ยตำรวจเขาไม่ยอมเซ็น

เพราะถ้าเขาเซ็นชื่อเนี่ยผมก็จะเก็บลายเซ็นไว้เป็นหลักฐาน
ต่อมาเนี่ยมันก็มีการแฉกันก็ปรากฏมีลายเซ็นเขา
ขนาดมีลายเซ็นก็ยังไม่มีอะไรเลย

นั่นน่ะสิครับไม่มีชื่อแหละใช่ไหม

คำว่าสถานบริการอาบอบนวดเนี่ย มันทำอะไรได้มั่ง ครับ

เป็นสถานบริการที่มีประโยชน์หาเงินนะฮะ
และมีการระบุจำนวนห้องไว้
อย่างสถานบริการวิคโตเรียเนี่ยผมผมเป็นคนทำเอง
ซึ่งให้กับวิคโตเรีย
อันนี้จะระบุจำนวนห้องไว้ด้วยหรือจำนวนอ่างไว้ด้วยนะ
ยกตัวอย่างอันนี้ใบนี้ผมจำได้ยี่สิบหกห้อง
แต่อาบอบนวดโดย โดยชื่อโดยชื่ออาบอบนวดเนี่ยมันทำอะไรได้ก็คือเข้าไปอาบ น้ำ อบ ตัว นวด ตัว แต่มันมีเกิน ครับ เข้าไป อาบ น้ำ ก็อาบ เขาบอกแล้วไงอาบอบนาบเอ้ย อาบอบนวดนะ นวด แต่
แต่ที่มันเป็นธุรกิจสีเทาเพราะว่ามันมีค้าประเวณี
มันมีนาบไงมันเปลี่ยนจากนวดเป็นนาบ
มันก็เลยไปเนี่ยคุณภาคภูมิ มันก็เลยมาถึงการจ่ายนี่ไงจ่ายสวยพวกนี้ อกจาก แต่มันก็ผิดกฎหมาย ก็ผมบอกเลยครับว่ามันสีเทาน
สวยแล้วก็คือเวลาเขาจะมาใช้บริการก็ต้องรับรองเขา
ก็ต้องรับรองถ้าเกิดคุณทำงานบริสุทธิ์ทำไมคุณต้องไปรับรองเขาล่ะถูกไหม
คุณมาให้รับรองก็แสดงว่าคุณมีผลเสียคุณถึงไปรับรองเขา ครับ
และสถานบริการพวกนี้ร้อยทั้งร้อยเนี่ยมันค้าประเวณีหมดนะฮะ
รัชดาแม้ว่าเขากฎหมายเขาจะระบุว่ามีช่องกระจกให้ส่องดู
ติดป้ายห้ามค้าประเวณีแต่คุยกับเด็กปฐมก็รู้ฮะ
ว่าไอ้สถานบริการอาบอบนวดเนี่ยมันไม่มีนวดหรอกครับ
มันมีแต่นาบการค้าประเวณีจึงไม่ใช่เรื่องใหม่
เพราะสังคมหลับตาสังคมหลับตาเพราะอะไรครับ
เพราะไอ้เนี่ยมันไม่ได้ว่าเพิ่งมีมันไม่ได้ตั้งอยู่ห่างไกล
ชายแดนที่ไหนมันตั้งอยู่ใจกลางเมืองนี้เอง
บางพื้นที่ห่างจากสนอยู่โรงพักอยู่แค่ร้อยสองร้อยเมตร
แล้วถามว่ามีผู้ใหญ่ไปเที่ยวไหมมีผู้ใหญ่ไปเที่ยว
มีข้าราชการไปเที่ยวมีใครต่อใครที่ผ่านสถานบริการอาบอบนวดเนี่ย
มากมายครับมันไม่ใช่ว่าเรื่องที่ไม่มีใครรู้ว่าเอ๊ะ
สถานบริการนี้มันลึกลับมันไม่มีการค้าประเวณี
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันการหลับตาของกฎหมาย
ดังนั้นถ้ากฎหมายจะเปิดตาทั้งสองข้างเนี่ยก็ควรจะปิด
หรือควรที่จะให้เวลาเขาไปประกอบอาชีพอื่น
แต่ถามผมว่าไอ้อย่างนี้ชูวิทย์คุณพูดอย่างนี้เนี่ยมัน
มันไม่มีเดี๋ยวมันโอ้ยมันยุ่งยาก

การมีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้มีอย่างเปิดเผย
นี่คือสาเหตุที่ทำไมสหรัฐอเมริกาให้เราถึงเทียร์ต่ำลงมา
ก็เพราะว่าเราเปิดเผยในการค้ามนุษย์เนี่ย

แล้วก็ชี้ให้คนนู้นลุกชี้คนนี้ลุกขึ้นไปทำงาน
อย่างนี้คือการค้ามนุษย์โดยชัดเจนที่สุด

ก็ ผิดทุกที่ มี หมดฮะ ก็มีหมดนะก็คุณ
อยากจะไม่ให้มีค่าประเวณีมันเป็นไปไม่ได้

ก็ต้องไม่ควรมีแล้วครับไอ้ควรมีคุณควรจะไปทำกันเงียบ
แต่อันนี้มันเป็นตึกขนาดสองร้อยห้องคุณมิ้น

เขามีอายุต่ำกว่าสิบแปด นะฮะ อ่า
ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยมันก็ต้องไม่เห็นด้วยอยู่แล้วถ้า
ถ้ามากกว่าสิบแปดที่ภูเก็ตพัทยาที่ไหนก็มีถูกไหมครับ
แต่นี่มันต่ำกว่าสิบแปดมันต่ำถึงขนาดสิบสองอะ

แต่ถ้าเกิดคุณสมยอมกันคุณบอกว่า

อ้างกันว่าเป็นการให้โดยเสน่หา

แต่ถ้าต่ำกว่าสิบแปดโดยกฎหมายมันผิดมาก
แม้ว่าจะให้แม้ว่าจะเสน่หายินยอมมันก็ผิด
อย่างเมื่อวานเนี่ยที่ไปบุกตรวจจับเนี่ย

เด็กที่อยู่ที่นั่นผิด

แล้วคนที่ไปใช้บริการอยู่ระหว่างที่เขาไปตรวจไปจับ
ครับถ้าใช้บริการด้วยก็ผิดฮะ
คุณชูวิทย์ไปเจอไหมคะเจอคนที่ไปใช้บริการอยู่ไหมคะ

จู่โจมเข้าไปอยู่ในห้องเลย

คือการจับอย่างนี้มันต้องจับแบบนี้เลย

คือคุณมิ้นเรื่องนี้ผมก็เคยเจอคือไปค้นว่ามีถุงยางอนามัย
ถ้าคุณไม่มีค้าประเวณีทำไมคุณมีโต๊ะขายอย่าง

เขามีโต๊ะไว้ตรวจภายใน ตรวจภายในถูกไหมครับ มันมันเอาไว้ทำมันเอาไว้ทำอะไร
ตรวจภายในคุณตรวจไปทำไมถ้าเกิดคุณนวดอย่างเดียว
คุณตรวจภายในของหญิงทำไม ตรวจเพื่อดูอะไร
เขามีพยาบาลเพื่อตรวจภายใน
คุณเข้าใจไหมคนทำงานสามรอบสี่รอบเนี่ยโดนกระแทกกระทัน
เขาก็ต้องตรวจบางคนเขาเจ็บผู้หญิงเขาเจ็บ
แล้วไปบังคับเขาขายบริการแบบนี้๓รอบสี่รอบ
คุณคิดว่ามันเป็นคกหินเหรอ?
มันเป็นคนเขาก็ต้องไปตรวจตรวจเขาก็มีโต๊ะขายอย่างอยู่หลังตู้
เพื่อให้พยาบาลอาวุโสหรือให้หมอ
ที่เขาจ้างมาเป็นครั้งมาตรวจภายใน
เด็กพนักงานต่างเหล่านี้เขาก็ไม่มีเวลาที่จะไปหาหมอ

ก็ยุ่งเขาก็เลยมาหาที่นี่เลย
โดยสถานบริการต่างเหล่านี้จัดการตรวจภายในให้
หรือการตรวจเลือดตรวจบ้างไม่ตรวจบ้าง
แต่ขายังเนี่ยตรวจภายในเนี่ยแน่นอน
แล้วถุงยางนี่แหละถ้าเกิดไม่มีค้าบริการ

เรื่องนี้ผมเคยสู้ที่ศาลผมยังแพ้เลย

คุณชูวิทย์ที่ว่ากันว่ามีการรับสวยจ่ายสวยอะไรอย่างนี้
ตามบัญชีรายชื่ออะไรต่างเนี่ยนะ

ตำแหน่งใหญ่ที่สุดเนี่ยดูนะขณะนี้คือภูมิกับการเนี่ย
ว่าจะไปถึงกองกำกับการสี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันมีสูงอะไรกว่านี้ไหมมันไปมันจ่ายกันไปถึงไหนอะไรยังไงไอ้

คือการจ่ายผมก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามันเป็นธรรมเนียม
ไม่ใช่เฉพาะสถานบริการอาบอบนวดเท่านั้น
สารบริการสีเทาอื่นคุณก็ต้องจ่าย
ไม่ว่าเช่นบ่อนการพนันคุณไปเปิดหวยใต้ดินคุณไปทำนะฮะ

หรือว่ากระทั่งเรื่องของสถานบริการซึ่งเป็นผับเป็นบาร์

ตำรวจได้เงินตัวนี้เนี่ยเพื่ออยู่รอด
ผมจะมองสองภาพให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

แต่ถามว่าตำรวจเนี่ยรายได้พวกนี้

ก็ดีกว่าที่ไปได้จากไอ้พวกธุรกิจสีดำ

หรือว่าสีดำเป็นเรื่องที่หนัก
เขาก็ไม่เอาไอ้นี่มันสีเทาไง
เพราะสีเทามันได้ง่ายคนก็ให้ง่าย
ธุรกิจสีเทาเนี่ยคุณภาคภูมิทราบไหมครับ
อยู่ในภาคเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ย
มากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ

ขายของเถื่อนเทาไหม อืม

ขายยี่ห้อแบรนด์เนมที่มันเป็น
ปลอม ค่ะ ปลอม จ่ายไหม สินค้าไม่มีลิขสิทธิ์

มีการเก็บทั้งนั้นนะครับกระบวนการเก็บสวยค่ะ
มึงถึงจะเป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องที่
จำนวนปริมาณเงินเนี่ยมหาศาลครับ

จ่ายไปถึงไหนในในนี้มันก็ต้องดูว่าไอ้
เรื่องนี้มันไปมันใครเป็นคนจับกลุ่ม

ทำไมมันขึ้นอยู่กับกรมสรรพากรเขตพื้นที่สิบ
ก็เพราะวิคโตเรียมันขึ้นอยู่กับเขตพื้นที่สิบ

บชนมันจะแตกออกไปเป็นตลอ
ก็ที่ปฐุมวันนี่แหละครับมันก็มีเหมือนกัน

คือกระบวนการสวยผมพูดจนปากเปียกปากแฉะ
มันเหมือนคนไทยเดินผ่านสารพระภูมิมาคุณมิ้วทำอะไร
ก็ยกมือไหว้เหมือนเป็นอัตโนมัติต้องยกมือไหว้ถูกไหมคุณพูดถูก
ทีนี้ถามว่าเดินทำกระธุรกิจสีเทาเนี่ยแล้วคุณจ่ายทำไม

ก็มันก็ต้องจ่ายทำนองดีกว่าที่คนไทยเดินผ่านสารพระภูมิ

ณตอนนี้ ขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปมันจะไปจบที่ตรงไหนคะคุณชูวิทย์ครับ
มันเป็นจบไปที่ก็คลื่นกระทบฝั่งหายไป

เหมือนกับที่ผ่านมาอย่างนี้ นาตาลีนาตาลีสารท่านลง

แดงก็เป็นเกียร์แขกเก่าที่นาตาลี
มันเข้าไปคงคุยกันหนุ่มก็หนิงก็โดนคนละสิบสองสิบสามปี
ถามว่าจะจบยังไง
เจ้าของเจ้าของหนีที่โกลักษณ์เจ้าของที่นี่ก็ไม่เคยพูดถึง
นะหมดไอ้กบมีไอ้ไก่อีกมีไอ้เป็ดอีก
มีอีกเยอะแยะพร้อมจะทำ อะ

อาบอบนวดโดยมีการค้าประเวณีแฝงอยู่เบื้องหลังเนี่ย

ปัจจุบันนี้ในฐานะคุณชูวิทย์ก็เลิกล้างมือไปแล้ว
ตอนนี้มาทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนคนหนึ่งแล้ว
คิดว่าควรจะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือว่าปราบให้สิ้นซากห้ามมีอีก

การเปิดอาบอบนวดเป็นสถานบริการที่ใหญ่
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองและเปิดเผยและวิธีการเนี่ยผิด
แต่ถามว่าการค้าประเวณียังมีอยู่ไหม
ในสังคมทุกสังคมมีฮะสิงคโปร์มีมาเลเซียมี
แต่เขาไม่ได้ให้เปิดทีสองร้อยห้องแบบประเทศไทย
เขาเปิดกัน๓ห้องห้าห้องนี้เป็นการแฝง
ก็ไม่มีใครว่าเพราะว่ามันเป็นการที่ไม่ได้ใหญ่โต
ไม่ได้เปิดเผยและไม่ได้ส่อแสดงถึงการค้ามนุษย์โดยชัดเจน
แต่ของไทยเนี่ยมันชัดเจนเกินไปมันทำให้เป็นปัญหาว่า
ถูกต่างชาติเขาว่าว่าโอ้โหนี่ก็เอาคนมา
แล้วก็ที่มากที่สุดเนี่ยคืออายุมันต่ำกว่า สิบแปด คุณลองไปที่เนเธอร์แลนด์สิ
ถูกไหมอายุสามสี่สิบจะไปทำอะไรได้เขาอายุสามสี่สิบแต่อันเนี้ย
มุมหนึ่งเขามองว่ามันก็เพื่อป้องกันปัญหาการข่มขืนการอะไรพวก
จริงหรอกครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันทำมากเกินไป มันทำมากเกินไปครับ ไม่เกี่ยว
มันทำชัดเจนเกินไปมันทำใหญ่เกินไป และสังคมและกฎหมายเนี่ย อืม
หลับตาลงเยอะเกินไป ดังนั้นถ้าเกิดบอกวิกตอเรียผิด ครับ
ไอ้ที่คุณเอ่ยชื่อมาตอนต้นรายการก็ผิดหมดแล้วครับ
ไม่รวมกับทั่วประเทศนะ ถามว่ามีต่างด้าวไหมเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวผมบอกให้หมดว่าที่ไหนมีผมไม่กลัวหรอกครับบอกได้หมดเลย
ไอ้นี่ที่เดียวเหรอครับมันมาวิคโตเรียที่เดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับมันไปทุกที่แหละครับเพราะว่า
เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันอีกสิในอีกหลายอาบอบนวด
คือเอาเงินไปให้กับพ่อแม่ นะเพื่อเอาเด็กมาเพื่อซื้อเด็กมา อืม
แล้วเอาเด็กเนี่ยก็มาทำงานโดยการบังคับขู่เข็น
มันเลยเกิดกระบวนการนี้ขึ้นมาว่าทำไมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย

ส่งมาหลายคนเลยถามว่าแค่รับรับสวยเนี่ย
ตำรวจแค่โดนย้ายเหรอคะจะถึงโดนไล่ออกไหม
ถ้าเกิดรับสวยแค่โดนย้ายเขาก็รับสวยกันไปเป็นปกติ

เขาก็ย้ายไปแล้วก็ย้ายมาได้เนี่ยคุณมิ้ว
ถูกไหมครับมันย้ายไปย้ายมาอย่างนี้แหละครับ

เพราะฉะนั้นผมถึงบอกคุณไปย้ายเขาทำไม
ไม่ใช่สอนอวังทองหลังที่เดียวมีสอนออื่นด้วย

ที่ไหนมันก็มีครับคุณมิ้วไม่ใช่ไม่มี คุณชูวิทย์
อย่างต่างประเทศเนี่ยเขามีบ่อนพนันถูกกฎหมายใช่ไหม
เขามีสถานที่ค้าบริการทางเพศถูกกฎหมายยัง
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีครับคือมันเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับ
แต่สังคมไม่ได้เปิดตาแบบประเทศไทยว่าอ่า
อนุญาตให้ทำทีสองร้อยห้องสามร้อยห้อง
อยู่ใจกลางเมืองทำเป็นตึกแบบ
ใหญ่โตโมโหลานแบบประเทศไทย

และการกระทำโดยบังคับขู่เข็น

เขาอาจจะไม่อยากมาแต่คุณไปซื้อตัวเขาจากพ่อแม่มา
นั่นน่ะสิครับเมืองนอกไม่มีนี่ครับ
เด็กคนนี้เนี่ยที่พูดเนี่ยนะครับถูกพาไปถึงมาเลเซีย
คนที่เป็นปัญหาแล้วไปแจ้งความในกบเนี่ย
ใช่ครับเขาทำงานไม่ไหวเด็กอายุยังน้อยอยู่
ก็ไล่กลับมาเด็กก็อ้างว่าเคยทำอยู่ที่วิคโตเรีย

ก็เลยสาวมาถึงในกบถามว่าในกบทำคนเดียวเหรอ

แต่ถ้าไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ
คนที่อยู่ในสถานบริการอาบอบนวด
แต่ว่าตัวเจ้าของสถานบริการอาบอบนวด
มีข้อกำหนดบังคับวันหนึ่งสามรอบ

มันจะเป็นการค้ามนุษย์ชัดเจนคุณภาคภูมิ

แล้วทำได้ไงมันมีที่เขาเรียกว่าลูกไก่

ลูกไก่ตัวนี้ที่ไม่มีใครเคยรู้เลยนะ
ก็คือใช้สำหรับพนักงานผู้หญิงที่มีประจำเดือน

ลูกไก่คือฟองน้ำครับที่เข้าไปอุดไว้ที่อวัยวะที่มดลูก
เพื่อไม่ให้เลือดไหลออกมาในระหว่างทำงาน

ถึงบอกไงครับบอกว่าถ้าเรื่องนี้อยากรู้

แต่ย้ายเฉพาะห้าเสือเนี่ยมันไม่มีประโยชน์

ยังไงดีอะกับ ธุรกิจอาบอบนวดในบ้านเราเนี่ยตอนเนี้ยเออ
ก็มันเป็นกระบวนการที่ผิดนะครับ
แต่ถ้ารัฐบาลจะดูโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ย
ก็ต้องอย่าไปทำนะฮะอย่าไปสนับสนุนอย่าไปต่อใบอนุญาตนะฮะ

คือถ้าไม่ทำแล้วเขาก็เปิดใหม่ไม่ได้อยู่แล้วนะ
แต่ถ้าเขายังทำอยู่โดยที่ไม่มีอะไรผิด

แต่เมื่อมีผิดแล้วเนี่ยโอเคปิดไป
แต่ถามว่าที่อื่นเนี่ยนะยังมีไหมก็มีครับ
ดังนั้นควรจะคุยทั้งระบบก็คือควรที่จะปิดทั้งหมด
แล้วก็ให้เวลาเขาสองปีสามปี
คุณเลิกนะคุณไปทำอาชีพอื่นนะ
ตึกอย่างต่างเนี่ยคุณก็อาจจะไปทำอย่างโรงแรมได้
เพราะว่าตึกเนี่ยมันเหมือนโรงแรมเลยสองร้อยสามร้อยห้อง

วิธีการที่คุณใช้วิธีการเป็นตู้ปลาแล้วก็ให้เขาไปชี้

ที่ให้ผู้ชายและผู้หญิงแก้ผ้าลงไปในอ่าง
เข้าไปทีละห้าคนสิบคนแก้ไฟนัวเนียกันไปอยู่ในนั้น
ผมถามว่าคุณมีอ่างแบบนี้ได้ยังไง
และห้องสูตรก็คือห้องที่มีห้องย่อยสี่ห้องห้าห้องทำได้ไง
แล้วถามว่าใบอนุญาตที่อนุญาตให้คุณยี่สิบห้อง
แล้วคุณเปิดเป็นร้อยห้องเนี่ยคุณทำได้ยังไง
ถ้าไม่มีการยักษ์คิ้วหลิวตาของผู้ที่ดูแล
แต่ผมเห็นบัญชีจ่ายสวยแต่ละที่เนี่ย
ไม่นับแค่เรื่องรับรองนะแต่จ่ายสวยเป็นรายเดือนเนี่ย
ยิ่งตอนนาตาลีเนี่ยคำนวณบวกลบคูณหารดูแล้วมันเยอะมากนะยอดจ่ายสวย

อย่างสอนอเนี่ยก็ต้องมีสามแสนสี่แสน

ก็ต้องพอสิครับเพราะว่าไม่พอคุณก็เปิดไม่ได้ครับ
เขามากวนคุณเนี่ยนี่ยังไม่พูดถึงไปชั้นสูงกว่านั้นนะครับ
คือการดูแลเนี่ยมันนอกจากดูแลเป็นรายเดือนแล้ว
ลูกคุณเข้าโรงเรียนลูกคนไปเมืองนอก
ตัวเครื่องบินรถยนต์ที่ซ่อม

ก็เจ้าของสถานบริการต่างเหล่านี้ก็ต้องดูแล

ก็ถ้าเกิดเขาไม่ทำไอ้ธุรกิจสีเทาเนี่ย

อย่างผมทุกวันนี้ผมถึงบอกผมสาธุนะผม
เลิกนะฮะแล้วผมก็สามารถพูดได้
เต็มปากเต็มคำแต่ถามว่าคนทำเนี่ย

สวปสารวัตรสืบสารวัตรธุรการเนี่ย

มันเลยเป็นการสมประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย

หรือคุณเรียกค่าเบี้ยบ้ายลายทาง
ทุกอย่างนี้มันคือการคอลลับชั่น
มันไปสู่กระบวนการคอรัปชันอย่างเดียวล่ะครับ
ชัดเจนค่ะวันนี้ ขอบคุณคุณชูวิทย์มากครับ
เห็นภาพชัดเลยสำหรับประเด็นเรื่องของอาบอบนวดของคุณชูวิทย์นะ

มาเพิ่มเสาร์อาทิตย์ ก็ได้นะเราสองคนก็มาอยู่แล้วขอบคุณคุณ ชูวิทย์ขอบคุณค่ะ